คุณผู้ชมพามาดูเรื่องของการปรับตัวกันบ้างครับ
ทางร้านอาหารเขามีการปรับตัวในการรับลูกค้า
เขาบอกว่าถ้าลูกค้าไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข
ข้อกำหนดทางด้านการป้องกันโควิด สิบเก้า
ขออนุญาตนะไม่ขายให้นะ
เหรอหมายความว่าเรื่องของการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล

และโดยเฉพาะการต่อคิวต่อแถวยืนนอกที่กั้นนะฮะ
เว้นระยะห่างอะไรต่างเนี่ยนะครับ
นี่เป็นร้านขายอาหารนะฮะ
แกงต้มต้มจืดไข่พะโล้ขาหมูแกงเขียวหวาน
อาหารนานาชนิดหน้าตาดีเชีย
ร้านข้าวแกงเจ๊เหี่ยงถนนเทศบาลสิบตำบลตลาดหลวงนะครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ซึ่งคนที่จะมาซื้ออาหารจากร้านนี้นะครับ
ได้รับประทานอาหารนั้นจะต้องปฏิบัติตามฮะ

ใครไม่สวมหน้ากากอนามัยทางร้าน
บอกขออนุญาตไม่ตักอาหารให้นะจ๊ะ

ในการเตือนให้ลูกค้าเนี่ย
ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานของสาธารณสุขด้วยนะครับ
แล้วก็ให้ยืนรอตรงนอกที่กั้นแบบนี้นะครับ

ถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัยกรุณารอสิบสี่วัน

และที่สำคัญนะครับก็ถ้าไม่ใส่หน้ากากอนามัยมาทางร้านเนี่ย

จนกว่าจะไปใส่หน้ากากอนามัยมานะครับ
แล้วก็โปรดยืนห่างกันในระยะไม่ต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ
โดยเจ๊เฮียงหรือว่าเจ๊ธนูสิริพันธ์อายุหกสิบสี่ปี
เจ้าของร้านก็เล่าให้ผู้สิทธิ์ของเราฟังบอกว่า
ที่ร้านเปิดขายมานาน ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
โดยเธอจะทำอาหารแต่ละวันเอามาปรุงให้สุกให้สะอาด
และพอโควิดระบาดเธอก็ต้องทำตามมาตรการการควบคุมของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด
เพื่อความปลอดภัยของคุณคุณท่านลูกค้าที่รักของเรานี่แหละนะครับ
นี่เป็นสิ่งที่ทางร้านเขาบริหารจัดการนะฮะ